ไปที่สี่แยกจุดหนึ่งครับในจังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชมเหตุการณ์นักเรียนนักเลงมาอีกแล้วนะเป็นฝากฝั่งของนักเรียนอาชีวะสองฝั่งสองสถาบันนะไม่ถูกกันมาเจอหน้ากันก็ตีกันนัวแบบนี้เลยอะไปดูคลิปเลยครับ
ตรงปากซอยพิบูลสงคราม สิบห้า นะตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีครับตำรวจก็เข้าไประงับเหตุควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้ สิบสาม คน
นะเป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระรามหก เจ็ดคนครับ
แล้วก็เป็นนักเรียนวิทยาลัยไทยอาชีวศึกษาหกคน
ของกลางก็มีทั้งมีดดาบมีดปลายแหลมสนับมือรวมทั้งรถจักรยานยนต์อีกเจ็ดคันด้วยกัน นะเหตุการณ์นี้มีนักเรียนฝั่งวิทยาลัยเทคโนโลยีพระรามหกถูกฟันบาดเจ็บไปสามรายคือ
นายถวันอายุสิบเจ็ดปีถูกฟันที่แขนซ้ายหนึ่งแผลนายนฤพันธ์อายุสิบแปดปีถูกฟันกลางหลังหนึ่งแผลนายอิทธิกรอายุสิบเจ็ดปีก็ถูกฟันที่ ชายโครงขวาหนึ่งแผลนะฮะ
เยาวชนทั้งหมดเลยแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าต่อไป
พันธุ์ตำรวจเอกศรีหเดชสะกรอบแก้วผู้กำกับสพเมืองนนทบุรีก็บอกว่า
ตอนนี้สั่งการให้ตำรวจตำรวจเนี่ยสืบสวนสืบทราบ
แล้วก็สายตรวจให้เฝ้าระวังนะป้องกันเหตุการณ์แบบนี้
ช่วงนี้เขากลับมาเปิดเรียนแล้วจะมีการเจอกันทั้งช่วงเช้าช่วงเย็นแบบนี้
นะถ้ามีการแจ้งมาต้องรีบเข้าไประงับเหตุให้ด่วนที่สุด
แล้วก็นำตัวทั้งหมดเนี่ยที่โดนจับเนี่ยนะฮะมาที่โรงพัก
นะโอ้โหตรวจสอบก็มีข้าวของมากมายมีดสนับมือต่าง
นะฮะแล้วก็จับเฉพาะคนที่มีอาวุธส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
นะคือนายธิรวัตรกับนายชายสินนะครับ
เป็นนักเรียนวิทยาลัยไทยอาชีวศึกษาส่วนคนอื่นที่ไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับ
ไปกับพวกเขาเนี่ยนะฮะก็ทำประวัติแล้วก็เรียกผู้ปกครองมารับ
ทราบอบรมแล้วก็รับตัวกลับบ้านไปครับ